เมื่อวานนี้ใครดวงดีกันบ้างจ๊ะ
โอ้โหของเรานี่คือแบบว่าโอ๊ย
ปาดเหงื่อกันเลยจ้าโดนกินไปเป็นเรียบเลยนะคะ
คุณผู้ชมแต่ว่าคนบันเทิงเนี่ยเขามีคนดวงดีเหมือนกันนะ
สงสัยพี่แจ๊คนะต้องหาน้ำแดงมาถวาย

พ่อจอมทัพลูกชายนี่แม่อ๋อมสกาวใจยังไง

เรานำเสนอว่าพี่อ๋อมเนี่ยถูกลอตเตอรี่บ่อยมากจริง

จริงสงสัยต้องถวายน้ำแดงเจ้าพ่อจอมทัพลูกชายแม่อ๋อมซะแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
งวดนี้ฟาดไปกรุบสิบเอ็ดใบ
เลขท้ายสามตัวเลขหน้าสามตัวแล้วก็มีเลขท้ายสองตัวอีกนะ
สุดเลยแม่อ๋อมเนี่ยบอกงวดนี้ลงทุนไปยี่สิบห้าใบจ้ะ
แถมย้ำคอนเซ็ปต์เดิมด้วยนะแม่อ๋อมรอรางวัลที่หนึ่งอยู่นะครับจอมทัพ
อันนะส่วนคนนี้ค่ะอกหักมาหลายงวดนะคะ
แต่งวดนี้ถึงทีของพี่มนต์สิทธิ์แล้วจ้า

พอประกาศผลสลากินแบ่งเสร็จปุ๊บนะ

พร้อมกับหลักฐานชัดเลยในมือ
ถูกหน่อห้าใบพี่แจ๊คช่วยดูหน่อย
เลขท้ายเนี่ยสามตัวนะสองตัวพี่มนต์เนี่ยบอกว่างี้
ถูกพอหอมปากหอมคอไม่เยอะเอาเบา

หมื่นสี่หมื่นสี่ ก็เยอะอยู่

แต่เลขท้ายดันออกเก้าศูนย์คุณ
ชวดไปค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเอาใหม่

สามีของลูกทุ่งสาวน้องเป่าเป่าวลี
อวดลอตเตอรี่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสองใบ

แต่เป็นคุณแม่ที่ปังไม่ไหวค่ะดีใจ
ใหญ่เลยหลังรู้ว่าตัวเองนั้นถูกรางวัล

หม้อหม้อต้มจืดหม้อหวาน ขึ้นเป็นข้าวศูนย์พอขึ้นเป็นข้าวศูนย์พอ

บินเหรอ เออ บินหรือโพย

แม่จ๋าเมื่อกี้แม่ตอบบทถูกเลยนะแม่นะ

เขามาอุดหนุนรัฐบาลแล้วอะไรล่ะ
พูดไปเลยว่ารัฐบาลดีมากแม่อย่างนี้
บาลรักเลย เออ เลขขึ้นที่หม้อนี่หรอ
เอาเป็นว่าก็เฮงแล้วกันเนาะ